คือเรื่องของกีฬามันก็ได้รับผลกระทบจากโควิด

บอกเลยนะว่าหลายชนิดกีฬาก็เตรียมจะเลื่อนแล้ว

เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยกับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะครับ
ว่าจะเลื่อนการแข่งขันออกไปหรือไม่นะครับ
ก่อนหน้านี้ครับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
มีมติให้ฟุตบอลไทยลีกสองพันยี่สิบก็คือฤดูการนี้เนี่ย
ในเดือนมีนาคมจะมีการแข่งขันแบบปิด

แต่ว่าล่าสุดครับทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายก

ยกระดับการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หรือไม่

ของทางภาครัฐและกระทรวงสาธารณสุขนะครับส่วนประเด็นที่มีบางสโมสรเนี่ยเขาออกมา
แสดงจุดยืนนะให้เลื่อนการแข่งขันออกไปก่อนเลยเรื่องนี้บิ๊กออสกล่าวว่าได้ดำเนินการ
ตามขั้นตอนนะซึ่งเมื่อมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่ออันตราย
ทางสมาคมก็ได้ยกระดับสู่ขั้นที่สองก็คือการแข่งขันแบบปิดตามมติที่ได้เรียกร้องทางสโมสรสมาชิกมาประชุมกันก่อนหน้านี้
ซึ่งมันมีความเป็นไปได้มากเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าน่าจะมีการประกาศเลื่อนการแข่งขันออกไปก่อน
ตอนนี้เนี่ยล่าสุดอาจจะต้องปรับโปรแกรมด้วยนะครับซึ่งต้องดูว่าโปรแกรมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ไทยจะเจอกับอินโดนีเซียในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร

ของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ถูกเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนดนะครับขณะที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศเวียดนามเนี่ยถึงแม้ว่าจะสามารถรักษาผู้ติดเชื้อหายได้แล้ว สิบหก คนนะครับตามรายงานล่าสุดแต่ก่อนหน้านี้ทางฟุตบอลลีกสูงสุดของเวียดนามเนี่ยก็ประกาศเลื่อนการแข่งขันนัดเปิดสนามจากวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์มาเป็นวันศุกร์ที่ หก มีนาคมแต่ล่าสุดครับก็ได้มีคำสั่งให้แข่งขันแบบไม่มีแฟนบอลทุกคู่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด
อาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งแต่ยังไม่ประกาศว่าจะใช้มาตรการดังกล่าวจนถึงช่วงใดนะครับ คือหลายๆประเทศ ไม่แค่ในเอเชียนะครับในต่างประเทศอย่างยุโรปหรือว่าสหรัฐอเมริการวมไปถึงอเมริกาใต้ ตอนนี้ ทั่วโลกฮะตื่นตัวในเรื่องของโควิด สิบเก้า เป็นอย่างมากและการ แข่งขันกีฬาในหลายๆประเภทตอนนี้งดไปแครับ อืม อืมค่ะ ครับ ล้วนะฮะ อืม อืม แล้วถ้าเป็นการแข่งขันกีฬาแบบไม่มีแฟนบอลนี่